คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของงานศพกัน
แต่ว่าเป็นงานศพที่มีการจัดแข่งขันฟุตบอลด้วย
เพราะว่าผู้เสียชีวิตหรือว่าป้าจู้ชอบเรื่องของฟุตบอล
คือคุณป้าตอนสมัยที่คือมีชีวิตอยู่
คุณป้าไปชมไปเชียร์ฟุตบอลตามสนามต่างมากมาย
แล้วก็คุณป้าเป็นคนที่ชมและเชียร์ฟุตบอลอย่างมีลีลาด้วย
ทีนี้พอคุณป้าเสียชีวิตไปนะครับด้วยวัยเจ็ดสิบสามปี
ก็ลูกหลานได้มีการจัดแข่งขันฟุตบอลหน้าเมน
ให้คุณป้าได้ดูถือว่าเป็นการดูในครั้งสุดท้ายนะครับ
จัดขึ้นที่วัดย่านยาวหรือว่าวัดนิกรวราราม
อำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงา
กิจกรรมที่ลูกหลานทำให้คุณแม่เป็นครั้งสุดท้าย
งานพิธีเผาศพคุณแม่ส้วนจู้สำอางอายุเจ็ดสิบสามปี

ซึ่งจะเห็นบริเวณหน้าโรงศพก็จัดตกแต่งเป็นสนามฟุตบอลย่อม
เนื่องด้วยป้าจู้เสียชีวิตลงด้วยอุบัติเหตุครับ

หลังจากกลับจากการชมการแข่งขันฟุตบอลบางนายศรีครับ
ที่จัดขึ้นในพื้นที่อำเภอตะกัวป่านี่แหละครับ
ไปเมื่อครั้งที่ป้าจู้นั้นมีชีวิตนะครับ
คุณป้าเองก็จะชื่นชอบชื่นชม
การแข่งขันกีฬาฟุตบอลเป็นชีวิตจิตใจเลยครับ
ไม่ว่าจะแข่งสนามไหนจะใกล้หรือไกล
แต่ว่าป้าจู้จะขี่รถคู่ใจตามไปดู
ตามไปเชียร์ลูกหลานที่แข่งขันในสนามเสมอ
ลีลาการเชียร์อย่างสนุกสนานของคุณป้านะครับ
ก็ทำให้ทุกคนจดจำคุณป้าได้แล้วก็รู้เลย
คุณป้าไปทุกสนามแน่นะครับ
จากไปของป้าจู้นั้นทำให้นักกีฬาฟุตบอล
มาร่วมไว้อะไรกันจำนวนมากนะครับ
แล้วก็ในโอกาสสุดท้ายลูกหลานน้องนักฟุตบอลเอง
ก็เลยได้จัดกิจกรรมแข่งขันเตะฟุตบอล
ระหว่างทีมสารฝันเด็กตะกัวป่ากับทีมสารฝัน เอฟซี
เพื่อเป็นเกียรติและเป็นการเคารพให้กับป้าจู้นะครับ
โดยจำลองสนามฟุตบอลขึ้นบริเวณหน้าเมน
หลังนำศพขึ้นเมนแล้วก็ทุกคนวางดอกไม้จันท

การแข่งขันฟุตบอลก็เริ่มขึ้นบริเวณสนามหน้าเมนนี่แหละครับ
ท่ามกลางเสียงภาคของโฆษกมืออาชีพทีมงานฟุตบอล
ที่เขาบอกว่าป้าจู้ชอบทีมงานภาคนี้
นะครับและในงานนี้นะฮะเมื่อใกล้หมดเวลาก็ได้มีการส่งนักเตะหญิงคนเดียว
ก็คือชื่อน้องวุ้นเส้นอายุเจ็ดขวบลงสู่สนามแข่งด้วย
ก็แข่งกับทีมเตะผู้ชายนะครับ
ก็เรียกเสียงฮือฮาเพราะน้องตัวเล็กนิดเดียวนะฮะ
โดยช่วงจบการแข่งขันมีการยิงลูกโทษ
แล้วก็น้องวุ้นเส้นก็ยิงเข้าประตูไปอย่างแม่นยำนะครับ
ว่าลูกหลานทำเป็นครั้งสุดท้ายให้กับป้าจัวนะครับ